ไปที่นครศรีธรรมราชนะครับเดิมทีเนี่ย
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเขาจะอนุโลมให้ร้านตัดผม
ร้านเสริมสวยเปิดได้พรุ่งนี้ แต่สุดท้ายมีมติใหม่ ค่ะ
ยกเลิกคำสั่งนั้นหมายความว่าต้องปิดต่อไป
เนื่องจากว่ามีผู้เสียชีวิตกับติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นนะฮะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทางด้านของนายสิริพัฒน์พัทธกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีการเรียกประชุมด่วนคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ห้องประชุมของสารกลางจังหวัดเพื่อพิจารณาเรื่องด่วนกับเรื่องของการขยาย
เวลานะให้ปิดร้านเสริมสวยกับร้านตัดผมออกไปก่อนรวมทั้งสถานเสริมความงามด้วย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งออกไปแล้วว่าอนุโลม
อนุญาตให้ร้านเสริมสวยร้านตัดผมต่างเปิดได้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนครับ พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่
และเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางขัน
ประกอบกับภาวะอื่นทั้งเรื่องของการแพร่ระบาดต่างมันก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ
ก่อนหน้านี้กระทรวงมหาทัยมีแนวทางปฏิบัติให้ทุกจังหวัดปิดสถานที่เสี่ยงกับการแพร่เชื้อไปก่อน
ตามข้อกำหนดของกฎหมายมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
ฉบับที่หนึ่งถึงสามโดยปิดสถานที่เสี่ยงไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน
ที่ประชุมเนี่ยก็เลยมีมติให้ปิดร้านเสริมสวยร้านตัดผมสถานเสริมความงามและจุดเสี่ยงไปจนถึงสามสิบเมษายนนี้
แล้วก็ยกเลิกประกาศเดิมคำสั่งเดิมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไป
นะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่พรุ่งนี้ร้านเสริมสวยไม่ให้เปิดแล้วนะครับ
ทางนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการเผยแพร่ประกาศนี้ทันทีให้ผู้ประกอบการให้ประชาชนรับทราบอย่างเร่งด่วน
เพราะเดี๋ยวจะมีคนไม่ทราบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านตัดผมเปิดขึ้นมาคนจะไปก็จะไปผิดเรื่องของกฎหมายในจังหวัดของเขาด้วยนะครับ